ทีนี้เข้าใจว่าหลายท่านที่ป่วยติดโควิดสิบเก้าอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
แหมก็อยากกินของแซ่บของรสจัดที่มันถูกปาก
มันธรรมดาของการป่วยเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรแบบนี้
ปูปลาร้าได้ไหมล่ะทุเรียนได้ไหมล่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลสนามคุณผู้ชมมันก็กลิ่นนะเนอะ
คนอื่นที่เขาไม่ได้ทานด้วยเขาโอ้กลิ่นมันก็ไม่ไหวบางทีนะฮะ
โรงพยาบาลสนามที่แม่โจ้เชียงใหม่วอนเลยออกประกาศเลยเนี่ย
ญาติที่จะเอาของไปเยี่ยมเนี่ยงดก่อนของงดก่อน
ส้มตำปูปลาร้าทุเรียนต่างของมีกลิ่น
เพราะบางทีผู้ป่วยคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้อยากทานด้วย
กลิ่นบางทีมันก็ไปรบกวนเขาแบบนี้นะ
ก็เป็นข้อความป้ายประชาสัมพันธ์
กรณีฝากสิ่งของให้ผู้ป่วยนะฮะก็นำไปติดเอาไว้ที่บริเวณทางเข้า
ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้

ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยติดโควิดสิบเก้า
เพื่อขอความร่วมมือจากญาติและคนใกล้ชิดไม่ให้นำอาหาร

โดยเฉพาะเขาเขียนเอาไว้กำกับเลยว่า
ส้มตำปูปลาร้าและทุเรียน
อย่าช่วงนี้ของงดก่อน
ดไปเยี่ยมผู้ป่วยเพราะมันทำให้มีกลิ่นรบกวนเป็นอย่างมาก
แน่นอนด้านในมันเป็นห้องแอร์คุณผู้ชมมันเป็นโถงอะนะ
ถ้าเกิดว่ามีสักคนหนึ่งกินส้มตำปูปลาร้า

ผู้ช่วยอธิการบดีของแม่โจ้มแม่โจ้เนี่ย
เขาบอกว่ามีผู้ป่วยหญิงล้วน

แล้วในหอผู้ป่วยมันเป็นห้องปรับอากาศขนาดใหญ่คล้ายกับหอประชุม
สมมุติปุ้ยไปนั่งกินส้มตำปูปลาร้าอีกร้อยกว่าคนที่นอนป่วยอยู่

คนที่อยากจะทานคนที่ไม่ได้ทานก็จะหิวตามหรือเปล่า
หรือคนที่เขาไม่ชอบเขาจะปวดหัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้

เออกลิ่นมันก็จะค้าคลุ้งอะไรอย่างนี้

แต่เพื่อนข้างนั่งแทะทุเรียนอยู่อย่างนี้

เคยเห็นคนที่แพ้กลิ่นทุเรียนมาก

อนะฮะอันนี้ก็ฝากขอความร่วมมือแล้วกันนะฮะ
เอาไปฟังเสียงท่านผู้ช่วยอธิการบดีหน่อยฮะ
แต่ทีนี้ก็มีคนบ่นเหมือนกันว่ามีส้มตำปูปลาร้าอย่างนี้ก็
ขออนุญาตไม่เอาเข้าเพราะว่าห้องมันใหญ่มันเป็นแอร์ครั้งเดียว
ก็จะทำให้เกิด เหม็นกลิ่นนะครับเหม็นขึ้นมา
ตอนนี้ก็มีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่เป็นชาวมุสลิมสองท่าน
ก็จะมีอาหารฮาลานฟู้ดซึ่งตอนนี้ก็ มันมีจำกัด

ก็ท่านใดจะมาบริจาค
ถ้าเป็นอาหารฮาลาลฟู้ดก็ให้ให้แยกไว้ด้วยนะครับจะขอบคุณมาก

ขอความร่วมมือด้วยแล้วกันนะฮะ

เข้มงวดเรื่องของสิ่งของอันตรายสิ่งของผิดกฎหมาย
อย่าไปฝากให้ผู้ป่วยแล้วกันนะ

ถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายเดี๋ยวทางโรงพยาบาลสนามที่นี่

แล้วก็ป้องกันคนแอบไปถ่ายภาพ

อย่างเคสที่เรานำเสนอข่าวไปที่น้องผู้หญิงอะเนาะ

ลงโซเชียลกันไปขอความร่วมมือด้วย

เมื่อกี้ต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยอธิการบดี
ที่มีความเป็นห่วงถึงพี่น้องชาวมุสลิมนะ
ที่บอกว่าถ้าอาหารฮาลาน
ไป บริจาคได้ก็จะดีนะครับ

ไม่ได้นี่คือ คือ ไม่ได้ ไม่ใส่

แต่บางคนไม่ทานคือแพ้กลิ่นเขาแพ้จริงนะ
เข้าใจกันด้วยนะคะอยู่ร่วมกัน